เราไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า

คนนี้มาจากอำเภออุบลรัฐนะฮะจังหวัดขอนแก่น
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเก้า ไฟล์ชนะ ห้าสิบสอง ไฟล์
เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบห้า ไฟต์ครับ Fighting of the blue corner from Khon Kaen province and his professional record fifty-two win, twenty-five losses and two draw. Put your hand together and welcome คมสัน อจีรวรรณ.
มาถึงทางด้านของมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ชกมาแล้ว แปดสิบสี่ ไฟล์ชนะ หกสิบเอ็ด ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้ ยี่สิบเอ็ด ไฟล์ครับ
จากเชียงใหม่และเขาเป็นโปรแฟชั่นอเมริกา๖๑วิน
twenty-one losses and two draw. Let's hear for ก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ เราเดินทางมาถึงคู่ที่ สาม ของรายการนะครับก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์
วันนี้เขาจะเจอกับแชมป์ครับคมสรรอจิรวรรณครับ

คู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับ
ย้อนประวัติกันไปในไฟล์ล่าสุดครับ
เป็นทางด้านกล้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ครับ
เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะคะแนนคมสันอจีรวรรณมาได้
ต้องบอกว่าวันนั้นนี่ฉิวเฉียดจริงครับ
ทางด้านคมสรรอจิรวรรณครับ
มีดีกีเป็นถึงแชมเปี้ยนในรุ่น หกสิบห้า กิโลกรัม
นายวีรวัตรโคกแป๊ะครับ
จากตำบลทุ่งโป่งอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นครับ ยี่สิบ ปี
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับ
จากค่ายมวยอจีรวรรณ
ส่วนทางด้าน มุมแดงครับ
นักชกจากแดนเหนือเลยครับ
จากตำบลปิงโค้งครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ

ฟอร์มหลังครับชนะรวดเลยครับ
เป็นนักชกฟอร์มดีในขณะนี้ครับ

จากค่ายมวยอสนิทพันธ์ครับที่จังหวัดลำพูน
วันนี้หัวหน้าคณะครับ
อาจารย์สนิทประสมนามเดินทางมาคุมด้วยตัวเอง
ต้องบอกว่าเป็นมวยเข่าบู๊สู้ทรหด
แล้วก็ดุดันนะครับสำหรับกล้องเชียงดาว
และเป็นนักมวยที่เกิดอยู่ในอำเภอ
ที่ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามครับ
มีถ้ำเชียงดาว ที่ประชาชนนั้น นิยมชมชอบแล้วครับ
ต้องบอกว่าสวยงามจริง
คนที่ว่างก็เดินทางไปท่องเที่ยวกันได้นะครับ
ปกติคนเหนือนี่จะเป็นคนเรียบร้อยนะครับ

แต่ลีลาการชกนี่เป็นประเภทเชิงไม่สนครับ
ชนลูกเดียว ดุครับต้องบอกว่าดุเลยครับ
ส่วนทางด้านคมสันก็จังหวะฝีมือจัดจ้านเลยครับ
หลักเหลี่ยมมวยดีแล้วครับคมสัน
เพิ่งเจอกันมาในไฟล์ล่าสุดครับ
แมนบัวเฉือนกันปลายจมูก คนเล่น
วันนั้นนี่เจอกันในรูปแบบสามยก
วันนี้เจอกันในรูปแบบห้ายกแล้วครับ

เชียงใหม่ ปะทะขอนแก่น
วันนี้กองเชียงดาวใจปั้มนะครับ
ต่อให้ทางฝั่งของคมสรรนั้นครึ่งกิโล
ในพิกัด หกสิบหก กับ หกสิบหกจุดห้า ครับ
อาวุธมวยนั้นอยู่ที่คมสันแล้วครับ
หลักเหลี่ยมฝีมือมวยออกอาวุธสวยงาม
แต่ลูกบู๊ลูกสู้นั้นอยู่ที่

ทายด้วยฮุกซ้ายตัดลำตัวก่อนเลยครับ

คมสันก็สวนด้วยศอกขวาทันทีเหมือนกัน
อาวุธผัดกันเลยครับคู่นี้
ว่ากันว่าถอยหลังหกล้มครับกล้องเชียงดาวถอยไม่เป็นครับ
ถ้าเป็นรถก็ประเภทรถมอเตอร์ไซค์แล้วครับไม่มีเกียร์ถอยหลัง
เดินหน้าอย่างเดียวคมสันพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับ
พับนอกพับใน อาศัยลูกจุกจิกแล้วครับ
นี่ครับเตะขวาสวยเหลือเกินครับคมสรร
จังหวะฝีมืออยู่ที่คมสันเลยครับ การออกอาวุธอาวุธนั้นสวยงาม

ทั้งคู่ครับให้ออกอาวุธครับ
จะเล่นงานท่อนล่างของกล้องเชียงดาวก่อนแล้วครับ
เดินดีนักต้องโดนอย่างนี้แหละครับ

ทางด้านค่ายมวยต่อสนิทพัน

ที่ทำมวยเข่าดีอันดับต้นๆ

ไม่ว่าจะเป็นน่ารักอสนิทพันธ์

ที่ส่งเสริมเยาวชนจากภาคเหนือ

นำมวยมาต่อยที่ทีมงานของเราตลอดครับ

คมสันพยายามจะเล่นงานฐานล่าง
กองเชียงดาวไม่สนแล้วครับพยายามจะเบียดเข้าไป
รู้ว่าคู่ต่อสู้นี่เดินเร็วครับ
ตัดแรงตัดกำลังก่อนเลยครับคมสรร
พยายามจะถีบบริเวณต้นขาเลยครับ

พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ

กล้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ครับ

แต่เป็นชัยชนะที่ต้องบอกว่าคุกกี้สูสีเลยครับ
เตอร์เราไม่
การพนันนะครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาที่ทั่วโลกยอมรับ

จังหวะพยายามจะเข้ามาเกาะในครับ

จังหวะฝีมือครับไปก่อนครับทางด้านคมสัน

มาเลยครับยกที่สองเริ่มต้นครับ

ขวา ซัดด้วยแข้งขวาครับ
ตั้งซ้ายคาเอาไว้ครับชนะคมสัน
ยัดด้วยโอ้โหนี่ครับจังหวะยัดด้วยเข่าเจอศอกครับ

เกมเดือดขึ้นเครื่องร้อนแล้วครับก้องเชียงดาว
ยั่วเหมือนกันครับกล้องเชียงดาวเจอศอกไปดอกเดียวครับ
สนเลยครับวงนอกพยายามจะเบียดเข้ามา
โอ้สลับแล้วเสียบด้วยเขาขวาสวยครับ
คมสัน ครับดูครับตีขวา
ดาวรัดไว้ครับ
กลางเวทีครับกรรมการณัฐวุฒิ
ขวานำเข้ามาแล้วกระโดดเข่าลอยครับ

ถากไปเฉียดมาแบบนี้หลายครั้งแล้วนะครับ
แล้วดูครับใช้เหลี่ยมตัวนิดเดียวครับคมสรร
แล้วกดคอของทางด้านกล้องเชียงดาวเอาไว้เลยครับ
ขยับมาล็อกขวางแล้วเสียบซ้าย
จังหวะขวางของคมสันดูครับแม่ เอาละครับ

เพชรสี่ดาวไม่สนครับเดินเบียดเจอเขี่ยล่าง
หลักเหลี่ยมฝีมือมวยอยู่ที่คมสรรแล้วครับ
พยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายศอกขวา

โอ้ยปักหลักบวกหมัดเลยครับก้องเชียงดาว
พยายามจะสวนด้วยหมัดสวนด้วยศอกเหมือนกันครับ
ครับตั้งใน กรรมการเบรกครับ
ดาวยังคงเดิน

เกาะในครับ เสียบด้วยเข่าขวาครับ

นี่คือคมสรรอจิรวรรณครับ
ผ่านไปสองยกครับยกที่ผ่านมาต้องบอกว่า
ทางด้านคมสรรครับนี่ครับกระแทกซ้ายและตั้งคา
เจอศอกขวาของทางด้านคมสรรครับ หลุนหลวมไม่ได้ครับ

แล้วดูจังหวะหลักเหลี่ยมของเขาครับ
หมุนตัวนิดเดียวเอี้ยวตัวนิดเดียว
ครับ กองเชียงดาวก็พยายามจะเน้นที่เข่านะครับ
ว่ากันต่อครับกล้องเชียงดาวพยายามจะเสียบ
จะเดินลุย วันนี้มาดีเหลือเกินครับ
นี่ครับ
ว่าเข่าลอยของทางด้านกล้องเชียงดาวครับ
เครื่องหมายการค้าเลยครับคมสันขวางหน้าแล้วเสียบ
ดูครับพยายามจะแก้เกมมาด้วยลูกขวางหน้าครับ
วันนี้มาแข็งแรงแข็งแกร่งจริงครับคมสัน
เงินดาวเบียดเข้ามามีลูกทีมนำ
ต้องมีอาวุธนำแล้วครับกล้องเชียงดาวพยายามจะเสียบด้วยเข่า

พยายามจะประกบในครับ
ขยับมาเจอแข้งขวาของคมสันครับ
กล้องเชียงดาวพยายามจะเสียบครับนี่ครับเกาะใน
พยายามจะรัดไม่ให้ขึ้นคอครับคมสัน

แขนของแกทำได้ดีครับวันนี้วางแข้งขวา
ทีมสลับมาแล้วครับแข้งขวาของก้องเชียงดาว จะขึ้นคอครับ

ว่ากันต่อกองเชียงดาวเป็นฝ่ายเบียดเข้าหา

โอ้โหเอาละครับอย่างนี้ได้ลุ้นได้เฮแน่ครับ

ขยับมาเกาะในเสียบเข่า

แล้วตั้งกำแพงคาไว้เลยครับคมสรร
พยายามจะแทงโต้แล้วคาครับ

ศิลาฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาไม่ถึงครับ
ของคมสันดูครับพยายามจะกดแขนของก้องเชียงดาว

นี่แหละครับพื้นที่ของมวยเข่าครับ
ทิ้งด้วยขวาเสียบด้วยเขาขวาอีกทีครับ
เชียงดาวกระโดดเขาลอยใส่

กางเกงดำก็โดดเขาลอยใส่อีกแล้ว

ตีด้วยขวาเหน็บเข้าไปครับกล้องชิงดาว

เกาะในไล่แขนเสียบด้วยเขาขวา

พยายามจะบิดกระชากมาครับ

ตีไม่สนใจครับ
พยายามจะเล่นเกมแล้วครับ

ล็อกใน พยายามจะใช้เหลี่ยมเอาแล้วครับ

วางด้วยแข้งสวนคืนเข้าไปครับ

พยายามจะอาศัยบิดกระชากตีด้วยเขาขวาครับ

เชียงดาว ขยันเหลือเกินครับก้องเชียงดาว เล่นงานบริเวณลำตั

เขาลอยโอ้ยเจอศอกแล้วสวนด้วยแข้งขวามาแล้วครับหมัดขวาของ

เชียงใหม่ ครับเบียดมาทุบ

เอ้าทิ้งด้วยเขาใน โอ้ลงทุนเลยครับก้องเชียงดาวลงทุนรับ
แข้งแล้วก็เสียบด้วยเข่าหมดยกครับ

ด้านกล้องเชียงดาวสนิทพันธ์ครับ
กับคมสรรอจีรวรรณ

อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมรับทราบไปในช่วงต้นครับ

คมสรรพยายามจะกระตุกครับแต่ดูครับ
เหลี่ยมพลิกไปพลิกมาครับ

เป็นเครื่องหมายการค้าของเขาเลยครับ

กวางทองน้อยหนุ่มบางกระดีครับ
ยอดมวยรุ่นเล็กครับมาเป็นพี่เลี้ยงให้

ยกสุดท้ายของทั้งคู่แล้วครับ
สถานการณ์พลิกไปพลิกมาครับ

มวยฝีมือเลยครับต้นไปก่อน

พยายามจะแลกวงในครับคมสรร

เชียงดาวติดตัวตบทุบด้วยหมัดขวา
พยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับ

โอ้โหดูครับชูดดอกนี้ครับ มาแล้วครับ
เดินมาลงทุนรับก่อนครับคืนด้วยหมัด
แล้วเกาะในเสียบด้วยเขาขวาเบาครับ
อย่ามาปั๊บพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วล็อกใน
ลากเข้าเชือกเลยครับ

เล่นงานบริเวณลำตัวอ้าวสะดุ้งหรือเปล่าครับคมสรร
เดินเจอบี้เจอบทครับ

เจอประทะเจอชวนทะเลาะแบบนี้ครับ

จังหวะที่โถมตัวเข้ามาของก้องเชียงดาว
มาครับเกาะในอีกครั้งครับแต่ดูครับตีไม่ได้ครับก้องเชียงดาว
ในช่วงปลายยกครับ วางแข้งขวากล้องเชียงดาวคืน
รัดใน

ดูครับแม่โดนบี้แบบนี้ครับคมสัน
ต้องบอกว่าตลอดการชกในห้าเกือบห้ายกนะครับ
เดินตลอดอย่างที่ผมเรียนไปครับว่าถอยไม่เป็นเลยครับกล้องเชียงดาว

เกาะในตีด้วยเข่าขวาครับ
ได้แต่ประคองตัวเองครับตอนนี้คมสรร
เลยครับพยายามจะขวางหน้าแล้วเสียบซ้ายครับ
และครบห้ายกครับ
นี่แหละครับกองเชียงดาวอสนิทพันธ์ครับ

จะย้ำแค้นหรือถูกล้างตาเดี๋ยวดูกันครับ

แล้วพยายามจะเด้งตีครับ

ฝีมือเจอล้วงลำตัวแบบนี้ครับ

โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าคู่นี้สะกดคำว่าถอยไม่เป็นจริง ๆ นะครับ
เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินฮะรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน
ก้องเชียงดาว อสนิทพันธ์
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับพี่ท็อปวันนี้

ครบรถครบเครื่องจริงสำหรับมวยตัวนี้
ใช่เลยครับรองคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้านะฮะ
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์